ครับคุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องของแรงงานบ้างนะครับ

ก็ไปพบแรงงานต่างด้าวลักลอบคือ
พอโควิดเขาไม่ได้ทำงานเขาก็อยากกลับบ้านเขานะครับ

แรงงานยอมรับบอกอยู่ก็อดตายกลับบ้านดีกว่านะครับ
เพราะว่างานที่ตลาดลงเกลือไม่มีแล้วฮะดูบรรยากาศตอนนั้นครับ
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน นั่งลงนั่งลง อ่าขยับมาขยับมา ขยับมานี่ขยับมานี่กันหมกกันหมกอ่าขยับมา อ่าเอาเด็กเข้า
ก่อนเดี๋ยวเขาลงมาก่อนอ่า อ่าไปไหนกันเนี่ย กลับบ้านที่ไหนกัน ก็กลับบ้านครับ กลับบ้านที่ท่าแม่ครับ
ฝั่งเขมรนู่นนะ ครับ แล้วเรามาจากไหนเนี่ย มาจากตลาดลงเกลือ หมดหรือยังมานี่ ตลาดลงเกลือครับ ครับ

ซุ่มอยู่ที่คุณผู้ชมเห็นที่เป็นเจ้าหน้าที่
นี่แหละครับแรงงานกำลังจะออกไปทางช่องทางธรรมชาตินะครับ
ไปพบแรงงานชาวกัมพูชาสิบสี่คนนี้ครับ
หอบลูกจูงหลานมีอาหารการกินเดินลัดเลาะลัดเลาะไปตามป่าอ้อย
มุ่งหน้าสู่ชายแดนกัมพูชาครับ

พวกเขาก็ให้ความร่วมมือยอมให้ตรวจค้น

แต่พบว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นแรงงานที่ผิดกฎหมายแหละนะฮะ

เขามีอาชีพรับจ้างซักรองเท้ามือสองในตลาดอินโดจีนนะ
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของตลาดโรงเกลือนั่นแหละ
งานที่ทำอยู่ก็ถูกสั่งปิด
ใช้เงินกับค่ากินค่าเช่าบ้านหมดแล้ว

บอกว่าจะกลับไปอดตายไปตายเอาดาบหน้า

มายังไม่ถึงชายแดนเลยก็มาเจอเจ้าหน้าที่ซะก่อน
สอบสวนเสร็จตรวจคัดกรองเสร็จ

ส่งตัวไปที่จุดตรวจต่อชดสาม

เตรียมผลักดันกลับประเทศกัมพูชาต่อไปฮะ